ตั้งแต่โควิดสิบเก้านี่นะคะหลายปั๊มน้ำมันค่ะ
เขาให้บริการเกี่ยวกับการจ่ายเงินด้วยการสแกนคิวอาร์โค้ด
ป้องกันการสัมผัสเงินเนี่ยนะคะแต่บางปั๊มเขาก็ไม่รองรับอะเนาะ
ก็ต้องเห็นใจกันนะคะที่สงขลามีปั๊มปั๊มหนึ่งค่ะ
เขาไม่รองรับการจ่ายด้วยแบบสแกน คิว อาร์ โค้ดเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปเติมน้ำมัน
หลังจากเติมเสร็จปุ๊บเขาแจ้งเด็กปั๊มว่าเดี๋ยวจะจ่ายด้วยวิธีการสแกน
เด็กปั๊มบอกว่าไม่มีเท่านั้นแหละเออ
เกิดการโต้เถียงกันไปโต้เถียงกันมาไม่รู้เขาไปโมโหอะไรมาจากไหนนะคะ
สแกนคิวอาร์โค้ดไม่ได้จนถึงขั้นจะเตะก้านคอเด็กปั๊ม
ไปดูคลิปจากกล้องวงจรปิดค่ะ
โอ้โหนี่นี่ ยกเท้าขึ้นมาเลยเมื่อกี้ นี่ เกือบแล้วนะ
และเด็กปั๊มเป็นผู้หญิงป่ะเนี่ย โอ้โห เด็กปั๊มเป็นผู้หญิงค่ะ
แล้วคุณเป็นผู้ชายใช่ไหม ใช่ค่ะ คือผู้ชายคนนี้เขาขี่รถจักรยาน
ยนเข้ามากับแฟนซ้อนท้ายเข้ามาเข้ามาในปั๊มมาเติมน้ำมันเติม
แล้วเรียบร้อยเขาจะจ่ายเงินเขาก็บอกเด็กปั๊มไปว่าเขาจะสแกน
แต่เด็กปั๊มเขาก็บอกกลับมานะว่าที่นี่ไม่รับสแกนการจ่ายเงินอะ
ไม่มี โตเถียงกันไปโตเถียงกันมาสักพักนี่แหละค่ะ ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ก็ตอนแรกก็เหมือนจะยอมอะนะแต่พอคุยไปคุยมาเหมือนอารมณ์ขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้
แล้วก็มีเด็กปั๊มที่เป็นผู้ชายเนี่ยเข้ามาสะกิดเท่านั้นแหละค่ะ
ขาขวาไปเลย คือยังไงอาจจะไปสะกิดโดนเส้นเอ็นเส้นไหนไหมคะ
พอสะกิดปุ๊บขาเด้งปั๊บเงี้ยเหรอ น่าจะไปไม่น่าใช่
แต่นี่แหละค่ะขาออกเลยค่ะขาขวาพุ่งไปที่ก้านคอของผู้เสียหายนะคะ
ชื่อว่านางสาวลัตติยากรแสงดำอายุยี่สิบสามปีค่ะ
เธอก็บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็แค่บอกพี่เขาว่ามันสแกนจ่ายเงินไม่ได้เนี่ยนะคะ
ชายคนดังกล่าวเนี่ยบอกว่าถ้าอย่างนั้นคือช่วงที่เขาเถียงกันนะคะ
ว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะเพราะว่าช่วงที่พอเริ่มบอกไปว่าสแกนไม่ได้
ผู้ชายคนนี้ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวกลับไปเอาเงินที่บ้าน
น้องคนนี้ก็เลยเสนอว่าถ้าพี่กลับไปเอาเงินที่บ้าน
งั้นให้พี่ผู้หญิงที่มาด้วยกันรออยู่ที่นี่ได้ไหม
เออน่าจะเป็นจุดนี้แหละที่ทำให้ผู้ชายคนนี้แบบโอ้โห

ทำไมอะแค่ให้รอเองอะไม่ได้เหรอ?
บอกไม่ได้ไงช่วงเวลานั้นเขาน่าจะรีบหรืออะไรสักอย่าง
เขาก็บอกรอไม่ได้เนี่ยนะคะเขายืนยันจะสแกนท่าเดียวเนี่ยนะคะ
เจ้าของปั๊มเนี่ยเขาบอกว่า
หลังจากที่เห็นคลิปจากกล้องวงจรปิดแล้วตัวเขาเองเขาบอกว่าขอเป็นกลางดีกว่า
ตัวเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าใครผิดใครถูก
อยากให้ทั้งสองฝ่ายนัดมาเจอกันมาพูดคุยกันมาตกลงกัน
มาถามถึงสาเหตุซิว่าวันนั้นเนี่ยทำไมถึงฟิลขาด
ทำอะไรแบบนั้นลงไปแล้วน้องพนักงานเองก็พูดอะไรผิดหรือเปล่า
ถ้าผิดก็จะว่ากันไปตามผิดหลังจากเกิดเหตุเองแล้วนะคะ
น้องอายเนี่ยซึ่งเป็นเด็กปั๊มขอลากลับบ้านเลยยังไม่ได้สอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย
หากกลับมาทำงานก็จะได้ถามกันอีกครั้งว่าคืนวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
หลังเกิดเหตุพ่อของน้องอายนะคะไม่ยอมค่ะ
พาลูกสาวไปแจ้งความกับตำรวจสภหาดใหญ่และเอากล้องวงจรปิดจากปั๊มน้ำมัน
มอบให้กับตำรวจไว้เป็นหลักฐานด้วยนะคะเพื่อเตรียมดำเนินคดีกับชายที่มาก่อเหตุ
ข้อหาที่คุณพ่อพาน้องอายไปแจ้งก็คือทำร้ายร่างกายค่ะ
ดูเป็นตัวอย่างนะคะบางทีอารมณ์อะเนาะคุยกันดีก็ได้